เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมดีกว่าสวัสดีค่ะ สัญจรทั่ว สวัสดีครับ
อาทิตย์ ไปกับตลอดข่าวค่ะก็ติดทั่วไทยครับ
แหมคุณเปิดรายการมาดิฉันขำแรงมาก
เดี๋ยวคุณทำท่าเหมือนหมาหอบอะ

ใช่ดิฉันยิ่งขาวอยู่ด้วย
ฉะนั้นในช่วงนี้ก็เลยมาเต้นให้คุณผู้ชมดู
เพื่อให้ดูว่าการเต้นแบบนี้มันช่วยคลายร้อนนะนี่
พัดปุ๊บ จริงๆเข้า มันช่วยคลายร้อนจริงเหรอท่าน
ลิ้นอาจจะยาวไปหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับ ก็มาอยู่ในช่วงของตลอดข่าวของเรา อย่างเงี้ย ค่ะ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของการคลายร้อนน้องใบตองมีวิธีการคลายร้อน
มานำเสนอคุณผู้ชมไหม ดิฉันเหรอคลายร้อนก็แก้ผ้าไง เดี๋ยว เดี๋ยวแก้ผ้าทำอะไร ก็แก้ผ้าอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ทาแป้ง
งแล้วก็แต่งตัว คือพูดไปเลยว่าอาบน้ำบ่อยๆก็ได้ไม่ต้องบอกแก้ผ้าแหมฟังแล้ว
ตกใจทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับถ้ามีวิธีในการ
คลายร้อนแบบไหนก็ไลน์มาคุยกับเราได้นะครับ
บางคนบอกว่าทานไอติมแล้วกันทานน้ำแข็งสายทาแป้ง
เย็นแช่อ่างน้ำอะไรก็ว่ากันมาเยอะๆเลยแล้วกันนะคะว่าอยาก
รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนจะมีวิธีคลายร้อนแตก
ต่างกันยังไงเอาแบบแปลกก็ได้นะอยากรู้ว่าใครมีไอเดียที่เก๋ๆแล้วก็แปลกๆยังไง
แชร์ไอเดียกันหน่อยนะครับในช่วงหน้าร้อนแบบนี้แล้วก็ในช่วงนี้ต่อเนื่องกันเลยเดี๋ยวจะ
ไปดูการคลายร้อนของเหล่าบรรดาสรรพสัตว์ของสวนสัตว์ในแต่ละ
ที่ในประเทศไทยเขาคลายร้อนกันแบบไหนครับค่ะ
เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์นครราชศรีมานำชิ้นเนื้อผูกติดกับไม้ล่อให้เจ้า
เสือกินตามที่เห็น เพื่อให้มันกระโดดลงไปในสระน้ำเป็นการคลายร้อนให้
เสือ บริเวณโซนจัดแสดงสัตว์ประเภทกินเนื้อ ภายหลังสภาพอากาศในพื้นที่นครราชสีมานั้นอากาศร้อนและ
สุดๆ โดยเฉพาะช่วงกลางวัน และยิ่งอากาศร้อนมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้สัตว์ต่างๆ ภายในสวนสัตว์เจ็บป่วยได้ง่าย โดยเฉ
เสือโคร่งแล้วก็เสือชีต้า ซึ่งเป็นสัตว์ที่ขี้ร้อนสุด
ด มันจึงชอบหลบแดดอยู่แต่ในร่มไม้ครับ ไม่ยอมออกมาโชว์ตัวให้นักท่องเที่ยวได้เห็น นอกจากนี้ยังมีอารมณ์
ดหงิดง่ายอีกด้วย ดังนั้นทางสวนสัตว์จึงได้ให้เจ้าหน้าที่ หาวิธีคลายร้อนให้ ด้วยการนำชิ้นเนื้อผูกติดกับ
กิ่งไม้ แล้วก็หลอกล่อให้มันออกมากระโดดลงในสระน้ำแบบนี้ครับ นอกจากจะทำให้นักท่องเที่ยวสามารถ
เห็นสัญชาตญาณของสัตว์ล่าเนื้อได้อย่างใกล้ชิดแล้วนะครับ ก็ยังสามารถช่วยคลายร้อนให้กับเสือโคร่งและก็เสือชีต้าได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
แต่ที่จังหวัดราชบุรีอันนี้ไม่ต้องบังคับเลยนะครับ
เพราะว่าฝูงลิงที่อาศัยอยู่ในอุทยานหินเขางู พากันกระโด
ดลงเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน เหมือนโลกใบนี้ทั้งใบมีเพียงแค่ลิง หายร้อนกันไปเลยทีเดียวครับ
ซึ่งที่อุทยานหินเขางูแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด
มีนักท่องเที่ยวนิยมขึ้นไปกราบพระพุทธฉาย ที่ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำฤาษีเขางู สมัยทวารวดี บริเวณด้านหน้าทางขึ้นจะมีบ่อน้ำที่เทศบาลตำบลเขางูสร้างขึ้น มีรูปงูขนาดใหญ่นอนขด
ชูแผ่แม่เบี้ยอยู่บริเวณกลางบ่อเป็นสัญลักษณ์ มีการต่อท่อน้ำนำน้ำไปใส่บ่อเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ เป็นที่พักผ่อนของประชาชนใกล้เคียง แต่ช่วงนี้กลับถูกฝูงลิงนับพันตัว
ศัยกระจายอยู่ในอุทยาน ซึ่งตามสัญชาตญาณของลิงแล้ว จะไม่ชอบเล่นน้ำ กลับพาลูกหลานเดินลงมาจากเขา
กระโดดเล่นน้ำเพื่อคลายร้อนกันอย่างสนุกสนาน
ส่วนเจ้าแหว่งสมเสร็จแสนรู้เพศผู้วัย สิบเจ็ด ปี
ภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

โดยมีนายพลมูลเพ็ญคนเลี้ยงดูคอยฉีดน้ำ
ในพลบอกว่าเจ้าแหว่งขี้ร้อนครับ

โดยเฉพาะช่วงใช้แปลงขัดตามตัว
หลายครั้งเจ้าแหว่งเพลินสุดๆจนหลับคาแปลงกันไปเลยทีเดียว

ที่เข้าไปชมสัตว์ต่างภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเป็นอย่างมาก
ต่างก็บันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกแบบนี้ครับ

เห็นคนกับสมเสร็จเมื่อกี้นี้เขาดูรักใคร่กันดีนะครับ
คุณชนะนอนค่ะ ได้เลยครับไม่ใช่สมเสร็จ
ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น ครับ อืม อ๋อ ดิฉันหาวิธีคลาย ร้อนช่วยไง
แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีการคลายร้อนของบรรดาสัตว์ทั้งหลายใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการคลายร้อนของคนกันบ้าง
เขามีการคิดทำแอร์ที่ทำจากรังโฟมขึ้นมา
แล้วก็ช่วยคลายร้อนรวมถึงประหยัดอีกด้วยเดี๋ยวไปดูกัน

ต้องง่ายมากถูกมากไปดูเลยจ้า
นี่เห็นอยู่คือแอร์นะคะ

เจ้าของแอร์รังโฟมเย็นรังนี้นะคะ
คือนายพรเลิศเพชรสุวรรณอายุสี่สิบเอ็ดปี
รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสะ
อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานีค่ะ
ประดิษฐ์พัดลมไอเย็นอย่างง่ายด้วยกล่องโฟมนะคะ

ให้ชาวบ้านได้นำไปใช้คลายร้อนกันในช่วงนี้
ร้อยกว่าบาทเท่านั้นนายพรเลิศบอกว่า
พยายามคิดค้นหาวิธีที่จะคลายร้อนให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
ทดลองทำกล่องโฟมใส่น้ำแข็ง
แล้วใช้พัดลมเป่าให้ความเย็นมันออกมา
ซึ่งผลิตได้ง่ายมากเลยนะคะ
อุปกรณ์ก็มีพัดลมขนาดเล็ก
ซึ่งก็นำพัดลมที่มีอยู่ในบ้านมาใช้ไม่ต้องซื้อใหม่
จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ซื้อส่วนที่จะต้องซื้อก็คือกล่องโฟมขนาดใหญ่หนึ่งกล่อง
รวมแล้วลงทุนไม่ถึงสองร้อยบาทเลย

บางคนบอกที่บ้านมีอยู่แล้วด้วยรังโฟม

สำหรับการทำสบายเลยโอ้เย็นไง
นะเดี๋ยวต้องลองทำดูสำหรับการทำก็ง่าย
แค่ตัดฝากล่องโฟมให้เป็นขนาดเท่ากับพัดลมที่ใช้อยู่
เป็นประจำอย่างเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมคะ
แล้วก็ใส่ท่อไปสามอันอย่างที่เห็นนะคะ
จากนั้นก็นำน้ำแข็งใส่แล้วก็ปิดฝา
เอาพัดลมคว่ำหน้ากับกล่องโฟมแล้วก็เปิดสวิตช์พัดลมเลยค่ะ
แรงลมจากพัดลมก็จะพัดเอาไอเย็นที่มีน้ำแข็งอยู่ด้านในนี่แหละค่ะ

และสำหรับน้ำแข็งถ้าหากว่าไม่ต้องการซื้อ
ก็ให้นำน้ำใส่กระมังขนาดเล็กแช่ในช่องแช่เย็น
เพื่อให้เกิดเป็นน้ำแข็งทำเองด้วยจ้ะ
น้ำแข็งก็ไม่ได้เสียตังค์จ้ะ
โดยการทดลองนำน้ำแข็งหนึ่งก้อน
สามารถใช้ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเลย

หลังจากที่ได้ผลิตเครื่องใช้ในครัวเรือนออกมาแบบนี้แล้ว
ชาวบ้านในตำบลคลองสะที่มาเห็นก็พากันซื้ออุปกรณ์แล้วก็มาให้ทำให้
ล่าสุดเนี่ยประดิษฐ์ไปแล้วกว่าสี่สิบอันเลยนะคะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านได้ใช้อย่างทั่วถึงแล้วก็ไม่เปลืองไฟด้วย ใช่ จริงสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่น่าสนใจมาก ถ้าเอามาวางขายเผื่อ
แล้วมันเป็นไอเดียคล้ายกับพัดลมไอน้ำเหมือนกันนะ
สมัยก่อนที่เรามีพัดลมเล็กแล้วก็ต้องเอาน้ำแข็งมาใส่
แล้วเปิดมันถึงจะเย็นออกมาเหมือนพัดลมแอร์
แต่สมัยนี้มันพัฒนาไปไกลค่ะ
แค่รังโฟมกับน้ำแข็งแล้วก็พัดลมเท่านั้นเอง
ก็เย็นฉ่ำสบายใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอเตือนด้วยนะครับ
ต้องมีการปิดให้สนิทดีๆนะครับเพราะว่าถ้ามันมีน้ำเล็ดลอดออกมามันอาจจะไฟช็อตได้ มันไม่ได้คลายร้อนนะมันจะช็อตเลยนะ จริงๆต้องทำอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็พัดลมเนี่ยอย่าไปเอาไว้ใกล้น้ำมากใกล้น้ำแข็งมากเท่าไหร่อันตรายเหมือนกันนะคะดูกันให้ดีๆแล้วกันนะ
ส่วนช่วงนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่
ช่วงหน้ายังมีไฮไลท์อีกมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้อนอย่างนี้
ต้องไปกินผลไม้ซึ่งเป็นผลไม้บุฟเฟ่กินแบบไม่อั้นเลยครับ
กินกันอย่างจุใจเลยนอกจากนั้นยังมีเรื่องราวสนุกอะไรกันบ้าง

เราจะพาคุณผู้ชมไปชิมผลไม้นานาชนิด
โปรดติดตามตอนต่อไป